คราวนี้พาไปดูเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมกันบ้าง
สำหรับหุ้นน้องใหม่ในปีนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเจ้านี้ครับเพิ่งจดทะเบียนไปแล้วก็เพิ่งเข้าไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
บีกริมพาวเวอร์ครับเปิดการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรหมวดธุรกิจพลังงานและก็สาธารณูปโภค
ผู้บริหารประกาศชัดเจนเลยว่าให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุน
เดินหน้าแผนผลิตไฟฟ้ารวมให้ได้ สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์

บิ๊กริมพาวเวอร์เปิดการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า บี กริม
จดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์

วดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค
โดยทันทีที่เปิดตลาดราคาหุ้นปรับขึ้นไปอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทต่อหุ้น

มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นล้านบาท
ก้าวต่อไปก็จะเป็นพันธกิจนะคะ
เป็นเป็นความรับผิดชอบของเรา
ตามกำหนดแล้วก็มีคุณภาพที่ดี

ณวันนี้นะฮะเราก็มีหนึ่งพันหกร้อยกว่าเมกะวัตต์นะฮะ
แต่เรามีสัมประธานถึงประมาณ สองพันห้าร้อย
เราจะได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเติบโตได้ตลอดนะครับ
ที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว ยี่สิบแปด โครงการ
มีกำลังผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการลงทุน เก้าร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง เมกะวัตต์
กำลังการผลิตไอน้ำ สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ตันต่อชั่วโมง
ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมพลังงานความร้อน
ที่ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงและพลังงานแสงอาทิตย์
อีกทั้งยังมีโครงการที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง
และพัฒนาโครงการอีก สิบห้า โครงการ
กำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการลงทุน ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์
กำลังการผลิตไอน้ำ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด ตันต่อชั่วโมง